บอกมาเบาเบาป๋าจะเอายังไง
ว่ายังไม่มีแฟนก็แค้นคนเกีย
เป็นลูกสาวคนเดียวกันแต่เปลี่ยวหัวใจ
คงเสียเรื่องตาแน่แน่ อะไร
คนแก่มีใจท่านจะใจดี
รักจะหลอกลวงไม่หลอกตา
ลูกถึงโตจะเก่งก็ไม่แคร์อะไร
มาพูดให้ดีใจจะปั้นให้แดงแดง
ไปอย่ามาที่กองหนูลงลืมไป
ไปไหนกับตาเพื่อนอิจฉากันใหญ่
ถามหน่อยได้ไหมจะเอายังไงกับหนู